ไปดูความคืบหน้าหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผย
ว่าหลังจากลงนามในบันทึกความร่วมมือด้านระบบราง
ระหว่างกระทรวงคมนาคมแห่งราชอาณาจักรไทย
และกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่ง
และการท่องเที่ยวแห่งญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น

หน้าล่าสุดก็คือได้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
และเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าความเร็วสูง
เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่โดยแบ่งเป็นการพัฒนาสองระยะ
คือเฟสแรกจะสร้างจากกรุงเทพพิศนุโลก
ระยะทาง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
ครับก็คือกรุงเทพผ่านอายุทยาผ่านลพบุรีนครสวรรค์

นี่คือเส้นของที่สร้างอายุทยาเป็นจุดเริ่มต้นนะ

เป็นระยะแรกไงคนก็รอระยะต่อไป
เมื่อไหร่จะไปถึงพิศนุโลกเมื่อไหร่จะถึงเชียงใหม่
ค่อยต่อสถานที่ไปเรื่อยนี่นะคะ
โดยจะใช้ระบบชินคันเซ็นของญี่ปุ่นนี่แหละ
การออกแบบจะแล้วเสร็จภายในปีนี้
ซึ่งออกแบบรายละเอียดโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ

ก็จะขอให้ทางญี่ปุ่นออกแบบให้เร็วขึ้นด้วย
และเบื้องต้นจะแบ่งการก่อสร้างเป็นสามช่วง

จากนั้นก็จะเป็นอายุทยาลบบุรี
และลบบุรีพิศนุโลก

เสร็จหกสองนะฮะสำหรับช่วงแรก

ที่เหลือก็ต้องรอระยะต่อไปนะฮะ

จากปัจจุบันถ้าขับรถไปก็ หนึ่ง ชั่วโมงสามสิบ

อย่างกรุงเทพพิศนุโลกเราแบ่งเป็นสามตอน

ถ้ามีสักสองสถานีถึงอายุทยา
อายุทยาก็ประมาณหกสิบสามกิโลเมตร

ถ้าสมมุติว่าอายุทยาลบบุรี

การก่อสร้างก็น่าจะ

หรือหกห้าเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการเลย

เปิดให้บริการในปีถัดไป

ยังนำเสนอแผนการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ

อายุทยาลบบุรีนครสวรรค์พิจิตร

เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับโครงการ

จากเชื่อมต่อเส้นทางภาคเหนือแล้วคุณ

คือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
ก็ไปทางภาคตะวันออกอีกนะครับ
โครงการเส้นนี้ก็งบประมาณหลายแสนล้านบาทนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าคงจะนำความสะดวกมาให้ล่ะค่ะ